ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็มีโอกาสไปเยี่ยมชมความพร้อมของสนามแห่งใหม่
แชมป์ฟุตซอลไทยลีก และก็แชมป์สโมสรเอเชียฤดูกาล สองพันสิบ
ภายในศูนย์ฝึกกีฬาอเนกประสงค์สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีค่ะ
ซึ่งในเกมประเดิมสนามใหม่นะคะ ทีมฉลามพลังเพลิงค่ะ ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ทีมข่าวได้พูดคุยกับ รักพลสายเนตรงามนะคะกุนซือของทีมถึงเหตุผลของการย้ายสนามในครั้งนี้
ซึ่งโค้ชหมีก็บอกค่ะว่าต้องการที่จะยกระดับสโมสรฟุตซอลอาชีพในเมืองไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นสนามค่ะที่จะต้องมีขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร รวมทั้งการแบ่งพื้นที่นักกีฬา ผู้ตัดสิน
รวมถึงคนดูบนอัธจันทร์ให้แยกจากกันอย่างชัดเจนค่ะ
ทำให้ง่ายต่อการรักษาความปลอดภัยเพื่อเป็นต้นแบบให้กับสโมสรอื่นๆทำตามด้วยค่ะ
ในเกมนัดประเดิมสนามนี้นะคะ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีแชมป์เก่า
ก็เอาชนะมเกษมบัณฑิตอันดับที่สี่ฤดูกาลที่แล้ว

และสุราธานีค่ะชนะศรีสะเกษหกประตูต่อหนึ่ง
โดยโปรแกรมวันนี้นะคะสามารถติดตามการถ่ายทอดสด
นาฬิกาสองคู่ค่ะสมุทรสาครนะคะ

และห้องเย็นท่าข้ามเจอกับกรมทางหลวงค่ะ
ส่วนเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ การท่าเรือพบกับบางกอกซิตี้